มาดูอีกเรื่องราวของการขโมยมีคนร้ายสองคน
คนนึงเขาก็นั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์
อีกคนนึงก็ทำทีไปหยอดเหรียญที่ ตู้เติมเงินโทรศัพท์เนี่ยค่ะ อืม
ไม่ได้หยอดเหรียญอย่างเดียวหยอดไปหยอดมายกไปทั้งตู้จ้ะ
ไปทั้งตู้เลยคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

คุณยกตู้ไปเลยเหรอ?
นี่ค่ะคนร้ายเขาไปทำทีเหมือนหยอดเหรียญ
ตู้เติมเงินโทรศัพท์อะนะ
เหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันอังคารค่ะ
พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยมันชัดเจนเลย

หันซ้ายหันขวาก็ยกไปเลยทั้งตู้นะคะ

ตู้เติมเงินนี้เนี่ยมีเงินอยู่ประมาณสองร้อยบาท
พอตกบ่ายตำรวจสภเหนือคลองก็บอกว่ามีคนเจอ
ละตู้เติมเงินลักษณะแบบนี้เลย
ถูกทิ้งอยู่ในคลองในซอยบ้านใส่โป๊ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าร้อยเมตร
แต่ไม่สามารถตรวจรอยนิ้วมือแฝงได้
เพราะตู้เนี่ยเขาเอาไปทิ้งในน้ำแล้วไง

แต่คนร้ายเขาปิดปิดหน้าปิดตานะมัน เห็นหน้าไม่ค่อยชัดอะค่ะ อืม